เรียนท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย
ในฐานะกรรมธิการเสียงข้างน้อยค่ะ
ท่านประธานค่ะสำหรับมาตรายี่สิบสี่นี้

ฉันเองได้ขอสงวนคำแปรยติ
ปรับลดนะคะเป็นร้อยละห้าค่ะ
สาเหตุที่เราเองต้องมาทบทวนกันนะคะ
เมื่อเราได้อภิปรายกันเมื่อวาระ

กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยค่ะถูกปรับลดงบประมาณไปแล้ว
แล้วทำไมเราถึงต้องปรับเพิ่มคะ
เพราะว่าเมื่อไปดูในเนื้อในแล้วเนี่ยค่ะ
ดิฉันเองได้รับฟังจากกรรมาธิการ
นุกรรมธิการนะคะที่ไปดูในรายละเอียดของเรื่องของครุภัณฑ์ต่าง
ก็พบว่ามีราคาที่แพงเกินจริงไปจริงนะคะ
แล้วก็จึงเป็นเหตุผลว่าเพราะอะไรเราเห็นว่ายังมีไขมันนะคะ
ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น
ที่เราเห็นว่าหากปรับลดในขณะนี้
ก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนอื่นได้ในเวลาเดียวกัน
ท่านประธานค่ะการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ที่ฉันเห็นว่ากระทรวงศึกษาก็เป็นกระทรวงหนึ่ง
ที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรครู
ที่จะทำหน้าที่ในการดูแลเยาวชนหรือนักเรียน
หรือแม้แต่นักเรียนเองก็ตามที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด

เป็นยุคที่กระทรวงศึกษาได้ขึ้นชื่อว่า
ดิฉันไม่อยากให้คำกล่าวอ้างนี้เป็นจริง
แต่ก็เป็นที่กังวลใจเมื่อเราได้เห็นตัวเลขงบประมาณต่าง
ที่ได้ขอเข้ามาแล้วนั้นมีความไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
ดิฉันอยากที่จะให้ทางกรรมาธิการนะคะ
รวมถึงทางท่านสมาชิกในนี้นะคะ
ตรึกตรองแล้วก็ได้ดูในส่วนเนื้อหาตัวเลข
ที่เราได้เสนอกันเข้ามาว่ามีความเหมาะสม
หรือควรที่จะตัดเพิ่มได้อย่างไร
เมื่อเรามาบวกกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด

มันยิ่งฉายภาพความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยมากขึ้น
ในยุคที่เราให้นักเรียนเรียนออนไลน์กันที่บ้าน
แต่หลายครอบครัวยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารให้เด็กได้
ใช้อุปกรณ์เหล่านั้นได้อย่างเต็มที่
รวมถึงที่ที่ฉันได้เคยอภิปรายในห้องของงบประมาณนะคะว่า
เด็กบางคนต้องออกไปเรียนกลางทุ่งกลางนา
เพื่อที่จะหาสัญญาณของอินเทอร์เน็ต
และดิฉันก็ต้องกล่าวไปถึงค่ะว่า
ในขณะนี้ทางรัฐบาลเองก็ยังไม่มีนโยบายที่เกี่ยวกับการหาเครื่องมือ
ในการที่จะมาใช้ในการเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับเด็กได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ทั่วถึง
เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจค่ะท่านประธาน
ปัญหานี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วในเรื่องของความเหลื่อมล้ำ
แต่เรากลับไม่เคยนำปัญหาเหล่านั้นมาแก้ไขให้ตรงจุดแล้วก็ถูกต้องเลย
มันทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นยังคงซ้ำซากอยู่
และดิฉันก็ไม่ทราบว่าทางรัฐบาลเองจะนำคำแนะนำของพวกเราไปปรับแล้วก็แก้ปัญหาเหล่านั้นหรือไม่
ท่านประธานค่ะ ดิฉันจึงขอแนะนำว่า ในขณะนี้นะคะที่มีการหยุดเรียนกันนะคะ
ซึ่งก็ยังไม่ทราบเลยว่าจะสามารถเปิดเรียนได้เมื่อไหร่
โรงเรียนก็จะมีบุคลากรเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มาทำหน้าที่ในการสื่อการเรียนการสอนนะคะแบบออนไลน์
แต่ก็ยังมีพื้นที่หลายๆโรงเรียนที่สามารถที่จะปรับปรุงนะคะใช้เป็นส่วนของการช่วยเหลือผู้ที่ติดเชื้อโควิด
ทำเป็นสถานที่พักคอยระหว่างรอการรักษาได้
ฉันต้องขอแนะนำทางรัฐบาลนะคะได้ใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ให้ได้อย่างเต็มที่
ได้มีการทำงานบูรณาการอย่างที่ท่านพูด หลายๆครั้งว่ารัฐบาลเองมีการทำงานร่วมกันทุกกระทรวง
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะเราจะเห็นเลยว่ากระทรวงศึกษาธิการที่สามารถทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขได้
แต่ก็ยังไม่เห็นรูปธรรมอะไรที่มีความชัดเจน
ดิฉันได้เข้าไปในสถานศึกษาค่ะได้ไปสอบถามความพร้อมของโรงเรียนต่าง
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่หรือแม้แต่เครื่องมืออุปกรณ์ต่าง
โรงเรียนมีความพร้อมค่ะอยู่ที่ผู้บริหารจะดำเนินการเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
และถ้าหากว่าได้รับความร่วมมือกันอย่างพร้อมเพียงอย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถ
ฉันก็คิดว่าปัญหาที่ต่างที่เราประสบอยู่
หรือว่าได้รับร้องเรียนมาจากพี่น้องประชาชน
ที่ตอนนี้อยากที่จะให้ทางรัฐบาลได้ทราบว่า
ผู้คนยังรอการช่วยเหลืออยู่ที่บ้านกันเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากโรงพยาบาลที่มีเตียงไม่เพียงพอ
รวมถึงสถานพักคอยต่างที่มีจำนวนเต็มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แม้ว่าจะมีข่าวที่พยายามจะสื่อให้พี่น้องประชาชนว่า
สถานการณ์ดีขึ้นมีผู้ป่วยได้กลับบ้านเพิ่มมากขึ้น
แต่ท่านประธานทราบไหมคะว่าผู้ป่วยเหล่านั้นน่ะ
ก็คือยังไม่ได้หายดีหรือว่าไม่ได้กักตัว
ครบตามจำนวนวันที่ทางโรงพยาบาลกำหนดไว้นะคะ
บางท่านกักตัวได้แค่แปดวันเก้าวัน

ต้องการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลที่บอกว่า
เราสามารถส่งผู้ป่วยกลับบ้านได้เร็ว

แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนไปผจญชะตากรรม
โดยลำพังกับครอบครัวของพวกเขาค่ะ

ฉะนั้นสิ่งที่ฉันอยากจะแนะนำให้รัฐบาลนะคะได้ลองไตร่ตรอง
ก็คือการทำงานอย่างบูรณาการที่แท้จริง
ไม่เพียงแค่เป็นการ เรียงร้อยถ้อยคำที่สวยหรูเท่านั้นนะคะ
แต่จะต้องนำไปปฏิบัติด้วย
กระทรวงสาธารณสุขสามารถทำงานร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการได้
โดยการปรับปรุงพื้นที่ต่างนะคะในโรงเรียน
ที่ ตอนนี้นักเรียนหยุดเรียนกันแล้วก็มาทำเป็นสถานที่พักคอย
ไม่ต้องรอหน่วยงานอื่นมาเป็นสื่อกลาง

แล้วก็ต้องลดขั้นตอนทางราชการต่างลงไป
ที่ต้องรอประชุมรอผ่านบอร์ดรอคำสั่ง

ในขณะที่พี่น้องรอความตายอยู่ที่บ้าน